ค่ะคุณผู้ชมมูเต รุ นี่นะคะ ตั้งแต่ต้นปีค่ะ เต รุ
เราได้ทำข่าวโอ้โหดาราเขาแบบไปทำบุญเยอะมากเลย
นะคะโดยเฉพาะภาคอีสานนี่ไปกันเยอะ
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะคะอีกหนึ่งแหล่ง
ที่โอ้โหคนไปไหว้เยอะมากจริงสารหลักเมือง
อย่างที่หมอช้างเคยบอกนะคะว่าปีนี้นะคะปีขานถ้าไหว้แบบสารหลักเมืองแล้วมันจะปังค่ะ
วันนี้นะคะเราไปเหลือบเห็นเหลือบเห็นใช้คำนี้
เราไปส่องเราไปส่องดูนะคะสองลูกทุ่งสาวนะคะพี่ฝนธนสุนทรแล้วก็หลิวอาจริยาค่ะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสองลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะ
เขาแท็กทีมกันไปไหว้สารหลักเมืองกรุงเทพนะคะ
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไป
หมอช้างเขาแนะนำบอกว่าไหว้แล้วมันจะปังเธอ
เพราะว่าปีเมืองของเรามันเดือนราศีเมษเมษกับขาน
เขาบอกว่าปีนี้มันปั๊วปังกระมังมากเธอต้องไปนะคะ
ดังนั้นค่ะสงสัยเขาดูบันเทิงไทยรัฐ
พอดูเสร็จปุ๊บก็รีบไปเลยค่ะไปไหว้สารหลักเมืองกรุงเทพค่ะ
แล้วก็ไหว้หลวงพ่อโตวัดอินด้วยนะคะ

หลวงพ่อโตนี่โอ้โหต่างประเทศมากันเยอะมากนะ

จริงนะคะงานนี้นะคะทั้งพี่ฝนแล้วก็พี่น้องหลิวเนี่ยค่ะ
ได้โพสต์ภาพประทับใจในการทำบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าตั้งใจมากเลยที่จะมาไหว้พระขอพรค่ะ

แถมยังบอกบุญให้เหล่า เอฟ ซี ได้ร่วมอนุโมทนาบุญซะ
ธุกันด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อกันที่ความปังนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่มความเป็นมงคลให้กับชีวิตอีกหนึ่งหนุ่มสายมู
อย่างเบิ้ลปฐุมราชโอ้โหเมื่อวานนี้ถือเลิกงามยามดี
จัดโต๊ะบูชาผลไม้เครื่องไหว้ตั้งตรงหน้าบ้านเลยค่ะ
หน้าโรงจอดรถมันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
ไหว้รถไหว้ลาไหว้แม่ย่านาง
เดินทางปลอดภัยหายห่วงมั่นคงทุกทางเดิน
เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
เรียกว่าต้อนรับปีใหม่รวยเฮงกันทั่วหน้าเลยนะคะ
แต่งานนี้ที่น่าโฟกัสน่าจะเป็นชุดของหนุ่มเบิ้ลนี่แหละคุณผู้ชม
โอ้โห ถอดเสื้อโชว์ลายศักดิ์ที่บ่งบอกเลยว่า
เป็นสายมูที่แท้ทรูนะคะ
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า
แม่ย่าตกใจชุดบ่อนอ
บางคนก็บอกว่ามักได้หลายพญานาคข้างหลังนั่น
ถ้าผ้าหลุดแล้วพ่อบางคนถามแบบนี้พี่แจ๊ค
แซวกันไปต่างนานาเลยนะคะ

เพราะหนุ่มคนนี้เขาสไตล์ชิลนะคะ
แต่ว่าดิฉันไม่ละสายตาเลยค่ะ
ทะเบียนรถเขาสวยเนาะ

เพราะว่าความเชื่อทำให้เราอยู่ได้
นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ